มาดูเรื่องราวดีที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
แงนมองไปบนที่สูงแต่ก่อนเราพบอะไรคุณ
โอ้ยสายไฟระโยงระยาง
แต่ตอนนี้นะครับภูมิทัศน์ของกรุงเทพมหานครจะงดงามมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงจะจัดระบบนำสายไฟฟ้า
แล้วก็สายสัญญาณโทรคมนาคมลงใต้ดินหมดแล้ว

แต่ว่าจะเริ่มต้นพื้นที่ไหนสวยงามอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานนี้เลยครับ
การไฟฟ้านครหลวงลงนามบันทึกข้อตกลง
ความร่วมมือการดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้า
และสายสื่อสารโทรคมนาคมแบบสายอากาศ
เป็นระบบสายใต้ดินกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการปรับทัศนียภาพของเมืองให้สวยงาม
สำหรับเส้นทางที่อยู่ระหว่างปิดระบบคือ
ถนนจิตรลดา ปทุมวัน พญาไท นนทรี พระราม สาม

โดยการดำเนินงานได้อาศัยความร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร
เพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องพื้นที่

ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรระหว่างดำเนินงาน
ส่วนกสทชจะสนับสนุนการนำสายสื่อสารทั้งหมดลงดิน
โดยมีบริษัท ที โอ ที เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการก่อสร้าง

คาดหวังว่าเราจะดำเนินการไปพร้อมกัน
อาจจะเป็น สี่ หรือ ห้า พื้นที่
ซึ่งจะประกอบด้วยถนนแต่ละสาย
และในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการดำเนินการวางแผนให้ทำงานร่วมกัน
การเปลี่ยนระบบครั้งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี

จะเปลี่ยนระบบใน สาม จังหวัดคือ
กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ

เพื่อรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน